เอามาต่อกันที่ความหวานของเบลล่ากับเวียกันบ้างดีกว่า
ดูเหมือนว่าความรักครั้งนี้จะเปิดมากขึ้นสดใสมากขึ้นหรือเปล่า
หลายคนก็อยากรู้เพราะว่าหลังมาเขาดูสนิทกันมากขึ้น
เบลล่าบอกเลยว่าช่วงปีใหม่นี้เดี๋ยวเตรียมจะพาพี่เวียไปพบเจอครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง

เจ้าตัวก็บอกว่าอยากจะเดินสายทำบุญตามวัดต่างดีกว่านะคะ

แล้วก็แอบเกริ่นไปในด้วยว่ารอลุ้นเซอร์ไพรส์ birthday จากพี่เวียซะด้วยค่ะ
ของเบลนะคะคือตอนปีใหม่ก็น่าจะอยู่กับที่บ้านค่ะ
งั้นถ้าต้องชวนพี่เวียมาหา เบลแล้วล่ะ ว่า พี่เวียมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือถ้าพี่เขาว่างพี่เขาน่าจะแวะมา
ยังไม่ได้เป็นการชวนอะไรแบบกิจลักษณะขนาดนั้นค่ะ
แต่คือถ้าพี่เขาว่างก็คืออย่างที่พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวก็คงมากินข้าวมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้เห็นภาพหวานๆของ

ไม่ค่ะก็เจอเจอบ้างตามเทศกาลหรือว่าอะไรอย่างนี้
คุณแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะก็ทุกอย่างก็ปกติค่ะ

อย่าหวังสิเดี๋ยวมันจะไอ้นี่หรือเปล่า

ไม่ได้คาดหวังอะไรค่ะแต่ว่าคือแพลนอย่างปีนี้
ตั้งใจว่าจะทำบุญเฉยค่ะ
พี่เวียมีอยากถามไหมครับว่าอยากได้อะไรเป็นพิเศษ
ยังค่ะยังไม่ได้ถามค่ะ
ยังไม่มีอะไรที่อยากได้เป็นพิเศษด้วย
ถ้ามีก็ยินดีค่ะ

และด้วยเหตุที่พักนี้เบลล่าเขาสวีทกับหนุ่มหวานใจตัวจริงมากขึ้นนะคะ
หลายคนก็เลยมองว่ากระแสคู่จิ้นในจอกับเจมส์จีรายุ
คงจะแผ่วซาซากันไปแล้วล่ะ
งานนี้ค่ะเบลล่าปฏิเสธว่ามันไม่เกี่ยวกันแน่นอน
เพราะว่ายังมีบรรดาแฟนคลับให้กำลังใจมาเสมอค่ะ
ยังมีค่ะยังมีแฟนคลับที่ให้กำลังใจอยู่ตลอด
แล้วก็เขาก็น่ารักเขาก็คอยซัพพอร์ต

ก็ยืนยันได้ว่าไม่แตกเนาะก็ยัง

บ้านยังไม่ปิดนะ มันยังอยู่นะ ยังอยู่ค่ะ
อืม

สำหรับคู่นี้แฟนคลับคู่จิ้นคู่นี้นะคะ
ส่วนคู่จริงคุณเวียแล้วก็เบลล่านะคะ